ความคืบหน้านะคะคดียิงสปายกับฟอส
ที่บริเวณลานวัดเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ

ล่าสุดออกหมายจับไปหกคนหกหมาย
ด้วยการจับได้สี่คน
คนล่าสุดก็คือในมดในมดมีการติดต่อขอเข้ามอบตัว
ในพื้นที่ภาคใต้ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจควบคุมตัวขึ้นเครื่องบินมาทันที
ลงที่ดอนเมืองและเค้นสอบทันทีนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะซึ่งทางด้านของในมด
ค่อนข้างให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ

เขาไม่รู้ว่าเสียอ้วนจะไปก่อเหตุถึงขั้นยิงคนตาย
เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาที่รับมาจากเสียอ้วน

สองคุ้มกันเสียอ้วนในวันที่ไปลงมือสังหาร

เขาบอกไม่รู้ว่าจะมีการยิงคนถึงขั้นตายขนาดนี้นะคะ

สำหรับการสอบสวนครั้งนี้จากคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดชลบุรีค่ะเชิญค่ะ การสอบสวนในมดเมื่อคืนที่
ผ่านมานะครับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดนะครับเพราะว่าในมดเดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรม

เหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการสอบสวนนะครับ
เดินทางมาเช่าบ้านให้กับเสียอ้วนเท่านั้นนะครับและในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็ได้เดินทางมาประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
โดยยืนยันว่าตอนนี้ได้รวบรวมพยาหลักฐานมากไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์รองผู้ประคับการตำรวจภูทร
จังหวัดชนบุรีได้เดินทางไปประชุมร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอกอาธรณ์
ชิ้นทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนแล้วก็พนักงานสอบสวน
ห้องประชุมชั้นสองของสพนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีครับ
โดยอนุญาตให้กับผู้สื่อข่าวแล้วก็สื่อมวลชนไปบันทึกภาพเล็กน้อย
และได้ชี้แจงว่าเป็นการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
ยิงหนุ่มสาวที่เขาชีจันทร์หลังควบคุมตัวนายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่านายมด
ลูกน้องของเสียอ้วนซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้คนที่สี่
จากผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนโดยที่เหลืออีกสองคนก็คือมือยิงได้แก่เสียอ้วน
แล้วก็ลูกน้องที่ชื่อว่าบ่าวยังคงหลบหนีไปได้
โดยยืนยันนะครับว่าการออกหมายจับตอนนี้ออกหมายจับครบทุกคนแล้ว
มีพยาหลักฐานพร้อมทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยานบุคคล
แต่ต้องประชุมติดตามรายละเอียดอย่างรอบครอบเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แล้วก็เชื่อว่าหากควบคุมตัวเสียอ้วนไว้ได้ผู้ต้องหาจะต้องต่อสู้คดีอย่างเต็มที่
เนื่องจากเป็นคนกว้างขวางอีกทั้งยังมีประสบการณ์ต้องคดีมาก่อน
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้ครับ
โดยหลังการประชุมพันธุ์ตำรวจเอกศักรพีออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
โดยบอกว่าการสอบสวนนายมดขณะนี้ยังคงให้การภาคเศษ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในมดมีอาการเครียดแล้วก็เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
โดยในมดเองยอมรับว่าเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตด้วยรถทัวร์ตามคำสั่งของเสียอ้วนให้มาหาบ้านเช่าสำหรับท่องเที่ยวย่านพัทยา
โดยได้เช่าบ้านอยู่ที่ซอยนาเกลือ สิบสอง เพื่อรอเสียอ้วนแล้วก็ลูกน้องทั้งหมดมาวางแผนก่อเหตุครับ
ซึ่งในมดเองยังปฏิเสธด้วยนะครับว่าไม่รู้ว่าเสียอ้วนจะมาวางแผนก่อเหตุยิงฟอสและสปายจนเสียชีวิต
โดยหลังก่อเหตุนายมดได้เดินทางกลับด้วยรถทัวร์ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิด
ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะครับคงต้องนำตัวในมดไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุในเช้าวันพรุ่งนี้
ก่อนเวลาแปดนาฬิกาครับ ส่วนความคืบหน้าการติดตามผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองคนนะครับ
ก็คือเสียอ้วนแล้วก็ในบ่าวบอกได้เพียงว่าตอนนี้ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่เจ้าหน้าที่ได้ตรึงกำลังทุกจุดที่ต้องสงสัยว่าทั้งจะเป็นที่กบดานของทั้งสองคนแล้วครับ
โดยรองผู้ประคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็ยืนยันนะครับว่ามีพยานหลักฐานที่รวบรวมไว้พร้อมกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้วนะครับ
ยืนยันว่าจะสามารถเอาผิดเสียอ้วนแล้วก็ ผู้ที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ได้ครับ
สำหรับการทำแผนชี้จุดในวันพรุ่งนี้นะครับโดยจะพาในมดไปชี้จุดต่างโดยเฉพาะบ้านเช่า
แล้วก็จุดเกิดเหตุที่เขาชีจันทร์หลังจากนั้นก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาทันทีครับ
ขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะมีรายงานล่าสุดเข้ามานะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะว่า
นายบ่าวซึ่งชื่อจริงก็คือนายนรงวรินทรเวศ
ในการก่อเหตุครั้งนี้เป็นมือปืน
ซึ่งยิงทั้งฟอสและก็ยิงทั้งสปายด้วยเนี่ยนะคะ
มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจในพื้นที่นครศรีธรรมราช

ตอนนี้ตำรวจรับตัวขึ้นเครื่องมาแล้วลงดอนเมือง
จะไปที่ชนบุรีเค้นสอบต่อเลยนะคะ

เห็นบอกว่าตำรวจไปจับตัวได้ที่อำเภอชวาง
เพราะว่าหนีไปกบดานที่ชวางนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะนำตัวนายบ่าวมาที่ดอนเมืองเย็นนี้
หลังจากนั้นก็นำตัวไปที่ชนบุรีเลยนะคะ
แล้วคาดว่าจะนำตัวนายบ่าวกับนายมดเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้พร้อมกันเลยค่ะ